กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
หนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกันและปรากฏว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงมีปากเสียงกันนะคะ
ฝ่ายสาวเนี่ยเอามีดคัตเตอร์ขึ้นมาค่ะมากรีดข้อมือตัวเองหลายแผลเลยนะคะ
ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายส่วนฝ่ายชายหลังจากที่ทะเลาะกันก็ ออกไปจากห้องนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องช่วยเกลี้ยกล่อมเข้าไประงับเหตุนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าสุดท้ายคือเธอเองก็ไม่ยอมที่จะวางมีดคัตเตอร์ลง
ก็ใช้ช่วงจังหวะที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเผลอนะคะเข้าชาร์จตัวแล้วก็ช่วยไว้ได้สำเร็จนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพแสนศุกร์ชนบุรีนะคะ
ตำรวจเองกู้ภัยเองก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อายุสักประมาณสามสิบปีนะคือตอนที่ไปเนี่ยเห็นเธอในสภาพคลุมคลั่งนะคะ
พยายามที่จะใช้มีดคัตเตอร์กรีดข้อมือตัวเองแล้วก็ยืนพิงกระจกของคอนโดมิเนียม
แบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนข้าวหลามตะบนแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือตอนที่เธอกรีดข้อมือตัวเองเนี่ยเลือดก็ไหลเต็มพื้นนะคะ
และหญิงสาวคนนี้เนี่ยสิ่งที่เธอต้องการข้อเรียกร้องของเธอเนี่ยคือต้องการให้ตำรวจเนี่ย
โทรศัพท์ติดต่อแฟนนุ่มบอกว่าให้แฟนนุ่มเนี่ยเดินทางมาพบกับเธอที่คอนโด
อันนี้ภาพตอนที่สามารถเข้าชาร์จตัวได้แล้วนะคะ
แย่งมีดมาแล้วสุดท้ายเธอก็ปลอดภัยค่ะ
คือเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนนุ่มไม่มาหาเธอเนี่ยเธอจะฆ่าตัวตาย
เจ้าหน้าที่ตอนแรกก็พยายามที่จะติดต่อแฟนนุ่มของเธอนะคะ
แต่ตอนที่โทรศัพท์โทรไปปรากฏว่าแฟนปิดเครื่อง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่สักประมาณสองชั่วโมงไม่สำเร็จค่ะ
อาศัยจังหวะที่เธอเผลอไปแย่งคัตเตอร์ออกจากมือ
กู้ภัยก็มีการช่วยเธอนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
พบว่ามีบาดแผลลึกบริเวณแขนซ้ายเนี่ยคือจำนวนมากเลยนะคะ
พอปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จปุ๊บก็ส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนนายอภิวัฒน์อาจวาทินเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ของคอนโดมิเนียมจุดเกิดเหตุทราบแบบนี้นะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินได้ยินเสียงหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย
ร้องเอะอะโวยวายออกมาจากห้องพักชั้นสามของคอนโด
ก่อนที่จะเห็นเธอถือคัตเตอร์ออกมาจากห้องพัก
แล้วก็เรียกร้องบอกว่าให้ติดต่อแฟนนุ่มให้หน่อย
ถ้าแฟนนุ่มไม่มาเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย
ซึ่งผู้ก่อเหตุเคยมีอาการในลักษณะแบบนี้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเคยมีลักษณะแบบนี้เนี่ย

คะ ตั้งแต่กี่โมงครับ กี่โมงครับ ตั้งแต่ผมเข้ากะมาแล้ว หกโมงหกโมงเช้า เขา

แบบนี้นะครับผม

เขาเกลียดแค้น

ความโหดร้าย แต่เป็นอย่างนี้มาประมาณสามรอบแล้วครับ สามรอบ

สาเหตุสาเหตุ สาเหตุน่าจะทะเลาะกับแฟนประมาณ ตอนแรกนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือตอนที่

การคลุ้มคลั่งทีนี้ก็คาด

ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ